มีการแชร์คลิปหนึ่งค่ะในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ

หลังจากนั้นมีผู้ชายคนหนึ่งขับรถมาชนท้าย

โวยวายไม่เท่าไหร่นะคะพูดจาข่มขู่
ฝ่ายผู้หญิงด้วยบอกว่าแค่กระทืบเรื่องก็จบ
นั่นผู้หญิงนะคะ ค่ะ แค่กระทืบเรื่องก็
แล้วคุณเป็นคนชนท้ายเขาด้วยนะคุณถูกชนนะ
แล้วเขาบอกว่าเขาขับรถมาแปดปีไม่เคยชนใครเลย

พูดจาไม่ดีใส่แถมมีกลิ่นเหล้าด้วย

เหตุการณ์ภายในคลิปก็คือคู่กรณีทั้งสองฝ่าย

ซึ่งทางฝ่ายเจ้าของคลิปเป็นผู้หญิงนะ

บอกว่าถูกฝ่ายชายที่กำลังเอะอะโวยวายเนี่ย

บันทึกภาพไว้เป็นหลักฐาน

บอกว่ารู้ได้ยังไงว่าผมไปชนคุณ
คุณไปชนอย่างอื่นมาก่อนหน้านี้หรือเปล่า

เขาบอกว่าเดี๋ยวผมนับหนึ่งถึงสิบนะ

คือไม่รอนับแค่หนึ่งถึงสิบ นับแค่หนึ่งถึงสิบ

คือดิฉันเคยรอนะคะเกินครึ่งชั่วโมงนะคะ
มาแปดปีไม่เคยชนใครเลย

กับรถที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ย

มาก็ไม่รู้แล้วมาโทษผม พูดเนี่ยไม่ได้ยืนอยู่เฉยๆนะ ค่ะ
พอพูดเสร็จเรียบร้อยขึ้นรถตัวเองขับหนีไปเลยค่ะ
ฟังเสียงในคลิปเพิ่มเติมหน่อยค่ะ แล้วพี่รู้ได้ไงว่าผมชนพี่อะ มันดังปังเลยแล้วพี่ก็รู้ตัวพี่ก็จอดพี่ก็จอดรถเพราะพี่รู้ ผมก็จอดไงเพราะว่าผมอยากมั่นใจว่าเออพี่คิดว่าผมมั่นใจ มีกล้องใช่ค่ะเรามีกล้องหน้า ผมนับหนึ่งถึงสิบถ้าประกันพี่
ผมคุย ถ้าพี่ไม่มา ผมไม่คุย โอเคป่ะ เราเรียกประกัน
มีกล้องหลังอยู่แล้วค่ะ เอาพี่มาเลยพี่มาเลย เป็นประกันเลย อยู่ตอนนี้มาแปดปีแล้วไม่เคยชนใครเลย
ไม่ได้ชนคุณค่ะ แล้วถามว่าพี่ขับรถโง่

เป็นไร เดี๋ยวเราเรียกประกัน
เราเจ้าเราเจ้าถิ่น
ผมอยู่นี่มาแต่แปดขวบไม่เคยมีปัญหาอย่างนี้เลย
แล้วผมก็ไม่รู้พี่ไปแจ๊ะใครมาแล้วพี่ก็มาโทษผมว่าผมแจ๊ะพี่

ใช่เดี๋ยวเราดูกล้องเรามีกล้องไม่เป็นไรค่ะ
ไม่ต้องทะเลาะกันไม่ได้อยากทะเลาะ
ผมไม่ได้อยากทะเลาะพี่แต่พี่จะมาหากับคนทำมาหากินแค่เนี้ยนะ
แล้วรอยพี่เนี่ยไปแจ๊ะใครมาก็ไม่รู้
พี่ไปเที่ยวสงการไปเที่ยวปีใหม่มาไปใครมาไปแทงกับใครมา

เอางี้แล้วกันเราไม่มาไปตามหากูที่ปฐุมแล้วกัน
อันนี้ถือว่าขับอันนี้ถือว่าขับชน
แล้วหนีนะคะ ถ้าไม่มา แล้วประกันอยู่ไหนอะครับ ประกันกำลังมาค่ะ เราโทรเรียกอยู่

หลายคนฟังคลิปแล้วสงสัยช่วงไหนไหมคะบางคนอาจจะสงสัยการใช้ศัพท์เขาหน่อยนะ
ไปแจ๊ะมา คือการถูกชนท้ายเนี่ยนะคะ
เขาก็บอกว่าผู้หญิงไปเที่ยว ปีใหม่มาหรือเปล่าไปเที่ยวสงกราน
ถูกชนมาหรือเปล่าเป็นการชนเบานะคำว่าแจ๊ะเนี่ยประมาณนี้เนี่ยนะคะ

สรุปสุดท้ายแล้วเขากลับไปขึ้นรถตัวเองนะ
ระบุในช่องแสดงความคิดเห็นบอกว่า
ตัวเองปลอดภัยดีรถเสียหายนิดหน่อย
ก็ไปแจ้งความที่สถานีตำรวจนครบาลพหลโยธินไว้แล้ว
ที่เหลือปล่อยให้เป็นกระบวนการของตำรวจและประกันดำเนินการ